ไม่กี่วันที่ผ่านมาเราเล่าข่าวกรณีที่
ครูห้านักเรียนเก่าสองคนไปรุมโทรมเด็กหญิงสองคน
ที่มุกดาหารกาลสินคล้ายกันเลยค่ะคุณผู้ชม
แต่ไม่เหมือนซะทีเดียวนะคะตำรวจกาลสินค่ะ
เด็กวัยสิบหกปีไปที่โรงพักจะไปเสียค่าปรับ
เนื่องจากว่าตัวเองเนี่ยถูกเขียนใบสั่งไม่ใส่หมวกกันน็อก
จอตำรวจตำรวจจู่ๆขอจับอวัยวะเพศ ตำรวจผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นี่ค่ะตำรวจภูธรสหัสขันธ์ใช่เลยใช่เลยตรงจุดนี้แหละค่ะที่กาฬสินธุ์นะคะ ตำรวจ
เอาต้นเรื่องของข่าวก่อนต้นเรื่องของข่าว
น้องผู้หญิงวัยสิบหกปีมาโพสต์เฟซบุ๊คค่ะ
น้องโพสต์บอกว่าโพสต์เตือนภัยผู้หญิงนะคะ
วันนี้จะไปจ่ายค่าปรับที่ไม่ได้สวมใส่หมวกกันน็อกที่โรงพัก
หรือที่สพศาสคันจังหวัดกาลสินประมาณ สิบเอ็ด โมง
นายตำรวจนายหนึ่งอาการลักษณะคล้ายกับว่าเมา
ใช้มือโอบเอวแล้วลากน้องขึ้นไปชั้นสอง
เข้าไปในห้องที่เสียค่าปรับแล้วขอจับอวัยวะเพศ

ทีนี้ผู้สื่อข่าวเอาล่ะเรื่องนี้มันเกิดขึ้นนะ
ก็ถือว่าเป็นภัยกับสังคมด้วยตำรวจ
แทนที่ว่าจะดูแลความปลอดภัยของสังคม
กลายเป็นว่าทำให้คนรู้สึกไม่ปลอดภัยซะเอง

ไปพบกับคุณตาวัยเจ็ดสิบปี
คุณยายวัยหกสิบเจ็ดปีเป็นตาและยายของน้อง
ผู้เสียหายพร้อมกับชาวบ้าน
ปรากฏว่าตายายชาวบ้านพาน้องอายุสิบหกปีกับสิบสี่ปี
ไปแจ้งความให้ดำเนินคดีกับตำรวจนายหนึ่ง
ของท้องที่สพสหัสคัน
ตอนนี้ไม่ทราบยศไม่ทราบตำแหน่งนะคะ
หลังจากที่น้องถูกลวนลามโอบกอดเอว
แล้วก็ถูกขอจับอวัยวเพศ
น้องผู้หญิงพี่สาวคนโตอายุสิบหกปีคนนี้แหละค่ะ

เล่าบอกว่าช่วงสัก สิบเอ็ด นาฬิกาของวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม
กับน้องสาวเดินทางมาที่โรงพักที่นี่แหละ
มาจ่ายค่าปรับในข้อหาคือไม่สวมใส่หมวกกันน็อก
โดยเข้าไปสอบถามตำรวจนายหนึ่ง
เครื่องแบบครึ่งท่อนสภาพคล้ายกับคนเมา

ถามตำรวจนายนี้ว่าจะไปจ่ายค่าปรับตรงไหน

เป็นวันจันทร์วันหยุดชดเชยวันพืชมงคล
ปรากฏว่าโรงพักเงียบก็เลยไปถามตำรวจนายนี้
ตำรวจนายนี้บอกว่าอยู่ชั้นสองขึ้นไปเลย

สักพักหนึ่งจู่ตำรวจนายนี้เดินเข้ามาโอบเอว
แล้วพาตัวน้องขึ้นไปชั้น๒
แล้วลากตัวเข้าไปในห้องเปรียบเทียบปรับ
แล้วตำรวจก็ยืนขวางประตูพร้อมกับพูดบอกว่า
ขอจับหน่อย ขอจับหน่อย
จับอะไรจับอวัยวะเพศน้องตกใจมากร้องไห้เลยนะคะแต่เอาล่ะรวบรวมสติตั้งสติได้พยายามผลักประตูแล้วก็วิ่งหนีออกมาไปแจ้งตำรวจ
อีกนายหนึ่งบอกว่าถูกตำรวจคนดังกล่าวลวนลาม
แล้วก็เลยตัดสินใจรีบโทรไปบอกตา
รีบโทรไปบอกยายรีบโทรไปบอกพี่ชาย

สุดท้ายก็เลยรวมตัวกันมาแจ้งความ
นะคะ ถ้ามาพรุ่งนี้ได้หนูก็จะมาพรุ่งนี้
แล้วทีนี้หนูก็เลยออกมาแล้วเขา

แล้วทีนี้พอเขาพูดเสร็จจับอะไรเขาจับอะไร
เขาจะจับตรงเพศแล้วทีนี้เขายื่นมือมาแล้วแบบหนูก็ ปัดมือออก
หนูก็รีบผลักประตูออกมาเลย
เราถามผู้กำกับนะเบอร์หนึ่งของโรงพัก

ได้รับรายงานแล้วนะคะเรื่องดังกล่าวเนี่ยทราบแล้ว
เดี๋ยวจะตั้งคณะกรรมการสอบมานะคะ
แล้วก็มีการให้รับลงบันทึกประจำวัน

และที่สำคัญจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายคำนี้เราได้ยินบ่อยนะคะท่าน
เรามีความหวังกับท่านนะคะผู้กำกับสภ.สหัสขันธ์ฝากเรื่องนี้ด้วยค่ะ